ข่าวนี้กันหน่อยที่เกริ่นเอาไว้นะคะคุณตาขายลอตเตอรี่ค่ะ
ถูกผู้ชายสองคนรุมทำร้ายหลังจากนั้นก็เอาทั้งลอตเตอรี่เต็มแผงแล้วเงินสดของคุณตาไปด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะคนร้ายสองคนก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
นั่นคือคุณตามานพนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีโดนทั้งต่อยทั้งเตะทั้งฉุดกระชากลงไปนอนกับพื้นแล้วยังตามไปกระทืบ

โพสต์คลิปนี้เขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะนะคะสงสารมากเลยลอตเตอรี่ก็เพิ่งจะเริ่มออกขายยังเต็มแผงอยู่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวเขาสูงค่ะนะคะ
ทีมข่าวไปเจอกับคุณตามานพพันนามอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายโรตเตอรี่ที่หมู่บ้านเขาสูงที่อำเภอวิเชียรบุรี
กำลังจะแวะซื้อเครื่องดื่มก็เห็นผู้ชายสองคนดูหน้าตาดีคิดว่าจะช่วยซื้อก็เลยถามเขา
สองคนนั้นก็นั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านค้าก็ชวนคุณตากินคุณตาปฏิเสธ
ดูคุณตาสิ ดูนะคุณตาสิ
โอ้โหตา ตาปิดเลย
คุณตาก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่กินเขาชวนกินไม่กิน
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาก็จะไปขายที่อื่น
ปรากฏว่าผู้ชายสองคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ตะโกนบอกจอดจะซื้อลอตเตอรี่คุณตาก็จอด

ขออนุญาตนะคะบอกว่ามึงโกงเงินแม่กู
หลังจากนั้นก็ลุมทำร้ายคุณตาอย่างนี้
อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็เกิดภาพนี้ขึ้นมา
แล้วเอากระเป๋าเงินในนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
รวมถึงแผงลอตเตอรี่อีกห้าร้อยใบ

ตอนเขาเข้ามานี่เขาพูดกับลุงว่ายังไง

พอเขาจอดมันก็ถามเลย
มึงโกงเงินแม่กูมาพ่อกูมา
อืม อืม

กหน้าเลย สตังค์มีประมาณเท่าไหร่ฮะ

ห้าร้อยใบห้าหมื่นบาท
เข้าใจผิดหรือว่าจงใจก่อเหตุคะคุณผู้ชม
ตำรวจตอนนี้บอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
นะคะกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี

โดนเอาไป เอาไปเลย นะคะ อ๋อ เป็นรูปนี้ นะ

ซึ่งพอคือเขาบอกว่ามารู้ทีหลังว่า

คนที่ก่อเหตุกับคุณตาเนี่ยเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ไม่นาน